ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหเป็นกระแสหนักมากนะบ้านเรา
แต่ว่าช่วงนี้สังเกตไหมว่าเฮ้ยพอเธอกลับมาแล้วเนี่ย

หลายคนก็พุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับฟ้าใสปวีนสุดา
คือมันก็มีบ้างนะคะงานที่เห็นผ่านตา
แต่มีหลายคนค่ะเขาสังเกตว่ามันไม่มากเท่ารุ่นพี่ปีก่อนก่อน
น้ำตาลชะลิตาจนถึงตอนนี้ก็ยังมีงานละครอะไรให้ได้ติดตาม
มาริยาเองแม้กระทั่งนิ้งโสพิดาเอง
เรียกว่ามีงานอีเวนต์ต่อเนื่องเป็นเดือน
แถมก่อนหน้านี้นะคะน้องฟ้าใสเนี่ยยังเจอกระแสดราม่าจากกองประกวด
ว่าเกิดเกาเหลากับทีมงานคนสำคัญ
เขาออกมาติดแฮชแท็กเซฟฟ้าใสกันเพียบเลยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เรามีโอกาสได้เจอตัวน้องฟ้าใส
เธอก็ออกมาเคลียร์ทุกประเด็นให้ได้ฟังกันค่ะ
ซึ่งเป็นงานปิดเลยแฟนคลับจะติดตามค่อนข้างยาก
ส่วนหนึ่งก็คือมันมีช่วงที่พักตาด้วยค่ะ
กลับมาก็เลยพักเต็มที่ก่อนที่จะลุยงานต่อ
ก่อนที่ประกวดก็ได้พูดคุยกับทุกคน

ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกัน
เพราะว่าเหมือนพี่โจ้ก็จะพักผ่อนด้วยเลือกช่วงปีใหม่ด้วย
ก็อยากจะให้เช็คข้อมูลนิดนึงเนาะ
อยากให้ฟังความสองข้างมากกว่า
ก็ยืนยันว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร

คือน้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพดวงตา
ไม่รู้ว่าจะมีผู้จัดคนไหนสนใจหรือเปล่าเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยสูงมาก สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคือพระเอกเนี่ยที่จะมาประกบน้องได้เนี่ยต้องสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหรือเปล่าอันนี้ไม่ แน่ใจนะ ค่ะ เออ
อีกหนึ่งอย่างที่น้องอยากจะเป็น

พี่อะอยู่ก็มาไล่กันออกกลางรายการ
แต่ถ้ามาจริงก็ถือว่าเป็นสีสันนะ

เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวน้องมีงานแน่นๆปังๆแน่นอน